อยากจะสดชื่นก็ต้องไปเที่ยวกันค่ะคุณผู้ชมอยากจะให้คิดดูว่าจริงแล้วเนี่ยการที่เราจะไปเที่ยวในประเทศไทยเราสามารถท่องเที่ยวได้แบบทุกเขาเรียกว่าทุกภาคทุกจังหวัดและทุกระดูกว่าน่าเฝินแบบนี้ไม่รู้จะไปไหนครับเตรียมเก็บกระเป๋าเลยเพราะว่าดิฉันมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมาแนะนำด้
ไปที่เดียวครบจบในหนึ่งตำบลค่ะ ไปที่นี่เลยนะคะอาคารอเนกประสงค์บ้านนากับแก้ตำบลดงมะไฟอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ทางอบตดงมะไฟเนี่ยเขาได้ทำการจัดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนดงมะไฟขึ้น เพื่อส่งเสริไปค่ะ ครับ ครับ มการท่องเที่ยวในชุมชนนะคะโดยโครงการนี้เป็นโครงการที่ได้ประชาชนชาวบ้านจากสามหมู่บ้านในตำบลทั้งหมู่บ้านนากับ
และบ้านเหล่านกยูงรวมพลังจิตอาสาร่วมกันจัดการส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชนครั้งนี้ภายในโครงการนี่คุณผู้ชมเห็นไหมเขาก็จะมีกิจกรรมต่างมากมายให้ผู้ที่มาร่วมโครงการเพลิดเพลินสนุกสนานโบกไม้โบกมือทักทายเซฮายผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านกันด้วยนะจ๊ะแล้วก็ได้เรียนรู้สัมผัสวิถีชีวิตของชาวตำบล
ร่วมงานมากเพราะว่าเขาพามาชมต้นนี้ ต้นยางยักษ์ค่ะคุณ ต้น ยางนี้คาดว่ามีอายุนะน่าจะกว่าสี่ร้อย โอ้ ใหญ่มาก ค่ะ
และใหญ่มากขนาดที่ว่าต้องใช้ยี่สิบเอ็ดคนถึงจะโอบต้นยางนาต้นนี้ได้นะคะ
ใหญ่มากคือเส้นรอบวงประมาณสิบเมตรสูงหกสิบเก้าเมตร ครับ
โอ้โหพระคุณเจ้าช่วยกล้วยทอด

ท่านแบบโอ้ยมันใหญ่โตโออามากเลยค่ะ
ตื่นตาตื่นใจกับความยิ่งใหญ่ของต้นยางนากันไปแล้วนะ
คราวนี้ไปต่อกันที่ อีกหนึ่งที่ก็คือบ้านโพนแดง
ที่นี่จะพาคุณผู้ชมไปชมเรือโบราณที่ทำด้วยไม้ตะเคียน
เป็นไม้ตะเคียนที่มีอายุเก่าแก่สองร้อยปีคุณดู
แบบนี้เรือโบราณนี้นะเป็นเรือ ที่ชาว บ้านเขาให้ความเคารพกันมากนะคะมา แก้ฝน นะครับ

หลายคนเขามักจะมากราบไหว้เรือโบราณนี้เพื่อขอพร
เพื่อเสริมสิริมงคลเห็นไหมมีพานบายสีมากราบไหว้ด้วยแบบนี้
และที่สุดท้ายเป็นสถานที่ที่แบบโอ้โหใหม่ล่าสุดเลย
ถือว่ามาที่นี่แล้วก็จะต้องแวะมาที่ถ้ำผาแด่นค่ะ
หรือว่าชาวบ้านเขาเรียกตรงนั้นว่าสวรรค์บนดิน

ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนานะมีความสวยงามอลังการมาก
ไม่ว่าจะเป็นวิวต่างรอบวัดนะคะ

ถ้าคุณยังไม่เคยขึ้นสวรรค์นะคุณชนะนะ
คุณต้องไปนะวัดถ้ำผาแด่นนะคะ
หรือว่าพูดถึงสถาปัตยกรรมต่างในวัดก็สวยงามอลังการเนี่ย
คุณดูนะมาตำบลนี้ตำบลเดียวอะ
เหมือนได้ไปเที่ยวหลายจังหวัดเลยนี่มีพญานาคด้วย

ครบทุกสิ่งอย่าง ใน ที่ที่เดียว ใช่ ค่ะ
เห็นไหมคุณเหมือนขึ้นไปบนสวรรค์คุณดูภาพมุมสูงที่วัดถ้ำผาแด่น
คือสวยมากเลยค่ะทั้งเรื่องของสถาปัตยกรรมมีปูนปั้นต่าง
นี่คุณดูสิวิวมุมสูงแบบนี้สวยขนาดนี้แล้วไม่ไปได้ยังไงคะคุณค่ะ

สนใจอยากไปเที่ยวก็แวะกันไปเลยนะคะโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนดงมะไฟ
ตำบลดงมะไฟอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
ใครมีโอกาสได้ไปแล้วอย่าลืมนะอย่าลืมถ่ายภาพมาอวดด้วยนะ
สวยงามจริงเห็นไหมเนี่ยสวนป่าผาแด่นโอ้โหมีความเป็นธรรมชาติร่มรื่น
แล้วก็ยังได้ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะถือว่าคุ้มมากในการลงทุนเดินทางไปหนึ่งครั้ง
คุณไม่ต้องรอชาติหน้าไม่ต้องรอตายด้วย
ไม่ค่ะไม่ไม่ไปที่นี่แหละค่ะเพราะว่าถ้าหลังจากนี้
คุณชนะจะไม่ได้ไปแล้วนะคะ

ไม่เอาที่ยังไม่ไปตอนนี้

เปรียบเทียบว่าสวยงามแบบสวงสวรรค์นะ